ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีเหตุการณ์ที่น่าสลดใจเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าน้องเนี่ยปาดคอพี่
จนเสียชีวิตคาบ้านเลยนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากจุดเล็กจุดเดียว
เรื่องของการขอกระดาษพันยาสูบเท่านั้นเอง
และมีการหยิบกระดาษให้ผิด
เป็นการหยิบแบงค์ยี่สิบให้ คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเหตุที่ทำให้ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยฆ่ากันนะครับ อ้าว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะคือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาในพื้นที่บ้านหนองปลาเข็งที่ตำบลโพ
อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่เกิดเหตุบริเวณข้างบ้านพบร่างของนายสุทินแสงสีดา
อายุ สามสิบแปด ปีนอนเสียชีวิตนะครับสภาพศพเนี่ยถูกของมีคมบาดเป็นแผลลึกที่บริเวณลำคอ
คุณผู้ชมเลือดเนี่ยท่วมบ้านเลยนะฮะผู้ก่อเหตุนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นลูกพี่ลูกน้องฮะก็มีศักดิ์เป็นน้องนะครับ
ก็คือนายธนิษฐ์อินสุกอายุ ยี่สิบแปด ปี
หลังก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

จนกระทั่งรู้ว่านายธนิษฐ์หลบไปอยู่ที่บ้านของภรรยา
ก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ
บอกว่าเป็นคนลงมือฆ่าผู้ตายจริง
แล้วก็รู้สึกเสียใจที่ก่อเหตุนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเดินทางไปที่เกิดเหตุฮะ
พูดคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
ภรรยาผู้เสียชีวิตเศร้าโศกเสียใจอยู่ในงานศพนะครับ
บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนับถือแล้วก็รักกันนะครับ
บอกว่าผู้ตายกับผู้ต้องหาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจมาก่อน
เวลาไปไหนก็ไปด้วยกันเป็นประจำนะคุณนะ
กระทั่งช่วงค่ำในวันเกิดเหตุนะครับ
ตัวผู้ตายเนี่ยก็คือสามีเนี่ยนะครับ
เดินมาขอกระดาษพันยาสูบซึ่งเป็นบุหรี่ยาเส้น
ขอกับผู้ก่อเหตุคือนายธนิษฐ์
จากนั้นนะฮะ ตัวผู้ตายล้วงไปหยิบยาเส้นในกระเป๋าผู้ก่อเหตุ
แต่หยิบผิดครับคุณอันนี้ฟังให้ดี
หยิบผิดฮะไปหยิบแบงค์ยี่สิบบาทออกมาโดยไม่รู้ตัว
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นแบงค์ยี่สิบบาทด้วยซ้ำ
ตอนแรกนะคิดจะหยิบแค่กระดาษพันยาเส้นเท่านั้นเอง

ทีนี้ครับตัวนายธนิษฐ์นะฮะซึ่งเป็นน้องเนี่ย
เห็นพยายามขอเงินคืนยี่สิบบาทเอาคืนมายี่สิบบาทเอาคืนมา
หลังจากนั้นคุณจาก ยี่สิบ บาทนี่ฮะ
กลายเป็นเรื่องทะเลาะกัน
โดยได้ผลักผู้ตายจนล้มลงล้มลักษณะยังไงรู้ไหมฮะ
หน้าคว่ำจากนั้นนะคุณ ดึงหัวขึ้นมา
ใช้มีดยาวที่พกมาปาดคอทันทีคุณ
ต่อหน้าต่อตาภรรยาผู้ตายนะครับ
รยาผู้ตายกรีดร้องขอความช่วยเหลือ
เห็นว่าสามีถูกฆ่าปาดคอต่อหน้าต่อตานะครับ
ตอนเกิดเหตุตัวภรรยาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะครับ

เฮี่ยมโหดแบบนี้จากนี้ไป
จะไม่ยอมยกโทษให้และขอให้ตำรวจเนี่ย
ดำเนินคดีกับนายธนิษฐ์จนถึงที่สุดนะครับ

ผู้ตายเพิ่นสิไปขอยาสูบนะคะ

บัดเพิ่นจกอันจกกระดาษยาสูบออกมาบัดจกถือเงิน
ใบยี่สิบของผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาก็เลยสิเอาเงินใบยี่สิบคืน

ก็เป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมเหมือนกันนะฮะ

เรื่องของคดีตำรวจสพนคูณได้แจ้งข้อหา

ผู้ก่อเหตุได้เอาไปโยนทิ้งลงบ่อน้ำ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องหาอาวุธนี้ให้เจอ

ตอนนี้กำลังเร่งงมค้นหามีดของกลางต่อไปนะฮะ